ค่ะก็มาตั้งบูธแจกอาหารว่าง

ดังนั้นเราไปดูบรรยากาศพร้อมๆกันเลยค่ะ
ประชาชนจำนวนมากที่เดินทางมาถวายสักการะพระบรมศพ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า

ณ พระที่นั่งดุสิตมหาปราศาสตร์

และยังคงปักหลักอยู่ที่บริเวณหน้าพระบรมมหาราชวัง

ส่งผลให้บรรดาจิตอาสาทั้งภาครัฐและเอกชนจำนวนมาก
ได้เข้ามาตั้งบูธแจกอาหารและเครื่องดื่มให้กับประชาชน
เพื่อถวายพระราชกุศลแด่ในหลวงราชการที่เก้า
ซึ่งหนึ่งในนั้นได้แก่การไฟฟ้านครหลวง
นำอาหารว่างและเครื่องดื่มมาแจกจ่ายตลอดทั้งวัน
นายอมรสุทธเวทีที่เข้าแถวรอรับอาหารว่างและเครื่องดื่ม

เขาเดินทางมาจากจังหวัดนครราชสีมา
เพื่อแสดงความอาลัยถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้า
โดยไม่สนใจเลยว่าประชาชนจะเยอะเพียงใด
อีกทั้งยังรู้สึกภูมิใจว่าคนไทยไม่ทิ้งกัน น่าชื่นใจครับผมว่าโอเคพวกเราคนไทยก็ช่วยๆกันตรงตรงนี้เองให้เราไม่มีโอกาสแล้วก็อาศัยว่าพวกน้องๆพี่ๆป้าๆน้าๆทั้งหลาย อาศัยใบบุญของท่านพ่อหลวงด้วยดังนั้นพวกเรา

ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาจนถึง สิบเอ็ดนาฬิกา

รวมทั้งขนมจีบและสาระเป๋าอีกจำนวนห้าร้อยชุด
เพื่อให้ประชาชนอิ่มท้องมากที่สุด